ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวบ้างดีกว่า
ไปดูสัมผัสบรรยากาศของดอกทานตะวัน
โอ้ บานมากเลย บานแล้ว
จะบานอะไรขนาดนี้คือยิ้มบานหน้าบานกันเลยทีเดียวเอ้าไปดูกันหน่อยครับ

ไปที่ทุ่งทานตะวันณศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ
การผลิตสินค้าเกษตรอำเภอภูผาม่านที่จังหวัดขอนแก่นครับ
ทุ่งทานตะวันที่นี่โอ้โหบานสะพรั่ง
หน้าผมบานแล้วนะเจอ
ดิฉันรู้แล้ว ค่ะ เออ
บานสู้ดอกทานตะวันที่นี่ไม่ได้จริง

ใช่ครับ ถ้าโพสต์ถ่ายรูปสวยงาม

เรียกได้ว่าออกดอกทองอารามเนี่ย
ไปทั่วทุ่งกว่าหนึ่งไร่

แล้วตลอดเส้นทางของการชมดอกทานตะวันนะครับ

ใครที่อยากจะถ่ายรูปก็เนี่ย
ไปนั่งถ่ายตามจุดต่างเขาเตรียมเอาไว้ให้แล้วนะครับ

แล้วเพียงแค่เดินไปก็สามารถเก็บความสวยงาม

ใครจะไปห้องน้ำก็ไปให้ถูก
ใครจะไปจุดนู้นจุดนี้จะไปถ่ายรูปอะไรยังไงป้ายเขาก็มีบอกด้วยนะครับ ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากดอกไม้ ข้างหลังเห็นไหมเห็นไหม

ภูเขาครับคุณผู้ชมครับภูเขาที่รายล้อมอยู่รอบทุ่งทานตะวันแห่งนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายคนเขาตัดสินใจมาเที่ยวที่นี่
เพราะมันสวยงามมากจริงนะครับเป็นภูเขาที่เรียงสลับกันน้อยใหญ่
เป็นบรรยากาศที่เป็นพื้นหลังดูมันได้บรรยากาศของธรรมชาติจ
มันสวยมากเลยนะคุณลองคิดสภาพคุณถ่ายรูปมุมนี้
ที่มีดอกไม้ดอกทันตะวันแล้วก็มีภูเขาโอบล้อม

เหมาะแล้วก็ควรค่าแก่การไปเที่ยวนั่งรถอีแต๊กแบบนี้

ค่ะ

ก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและธรรมชาติที่พลาดไม่ได้นะครับ
ใครอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้
ก็ไปกันได้ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ
การผลิตสินค้าเกษตรอำเภอภูผาม่านที่บ้านนาน้ำซำจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ที่นี่เขามีอะไรอีกอย่างรู้ไหมไม่อยากให้พลาด
ก็คือสินค้าชุมชน

โอ้ ไม่ควรพลาดจริง
ใช่มีคุณผู้ชมบอกด้วยนะว่าอาชีพเสริมก็คือขายผลิตภัณฑ์โอท็อป
เขาเป็นการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน
มาเหมือนกับว่ามารวมตัวกันแล้วก็ผลิตสินค้าที่เป็นของชุมชนเอามาขายให้กับนักท่องเที่ยว

ในชุมชนก็มีรายได้มีรอยยิ้มด้วย